กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ต้นสาคูตระกูลเดียวกันกับต้นปาล์มค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญในภาคใต้ มีการนำทุกส่วนของต้นมาใช้ในการสร้างบ้านปรุงอาหารต่างๆ
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นสาคูทำได้ง่ายๆด้วยการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ
กลุ่มเลี้ยงเป็ดไก่เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าสาคูไม่ใช่แค่เป็นการสร้างรายได้
หรือว่าเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในชุมชนเท่านั้นค่ะแต่ทำให้ชาวบ้านเกิดทัศนคติที่ดี
ในการห่วงแหนทรัพยากรอย่างเช่นต้นสาคูนี่แหละค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืนด้วย รวมถึงอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชน
ให้หยุดการลุกป่าหันมาเป็นคนที่ร่วมพิทักษ์ป่าไปด้วยกันนะคะ
ด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้เข้ามาถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เพื่อเป็นการที่จะกระตุ้นแหล่งโปรตีนให้กับชุมชน รวมไปถึงการริเริ่มให้ชาวบ้าน
หันมาทำการเพาะชำต้นสาคูนะคะ เพื่อเป็นการปลูกทดแทนต้นเดิมค่ะที่มีอยู่
แล้วก็เหมือนกับต้องนำต้นเดิมไปตัดเป็นท่อนๆในการใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สร้างบ้านปรุงอาหารต่างๆ
นอกจากนี้นะคะหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมเองค่ะยังมีการชักชวนชาวบ้านให้ผลิตปุ๋ยไส้เดือน
ด้วยขี้วัวขี้ม้าเพื่อนำมาใช้ในการเพาะปลูกแบบไม่เป็นพิษต่อทรัพยากรดิน
แล้วก็สามารถนำปุ๋ยนี้นะคะไปแบ่งขายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและก็คนในชุมชนอีกด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะหากชาวบ้านในทุกพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส
หรือว่าทั่วไปในพื้นที่ไทยได้เกิดความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในผืนป่า
แล้วก็ดูแลต้นสาคูก็ล้วนแต่เกิดผลดีต่อการแก้ปัญหาภัยแล้งในอนาคตได้อีกด้วย
รวมถึงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ